คุณผู้ชมครับแม้ตอนนี้ตลาดน้ำมะพร้าวในไทยค่อนข้างจะเล็กนะครับ

แต่ว่าตอนนี้หลายบริษัทนั้นมาร่วมจับตลาดนี้นะครับ
ทั้งเป็นผู้ผลิตน้ำผลไม้น้ำอารมณ์หรือว่าผู้ส่งออกมะพร้าว
เริ่มมาจับจองพื้นที่นี้เพราะมองว่าเรื่องของกระแสรักสุขภาพ
ทำให้น้ำมะพร้าวนั้นสามารถเติบโตได้ครับ
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ

มีวางจำหน่ายในท้องตลาดเพิ่มมากขึ้น
ทำให้เกิดการรับรู้ในกลุ่มผู้บริโภคอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง
หลังจากกระแสการดูแลสุขภาพมาแรง
รวมถึงมีงานวิจัยทางด้านอาหารในสหรัฐอเมริกา
ค้นพบถึงคุณประโยชน์และสารอาหารที่มีในน้ำมะพร้าว
ทำให้เริ่มมีผู้เล่นในตลาดเครื่องดื่มลงมาจับจองพื้นที่มากขึ้นค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ผู้ผลิตน้ำมะพร้าวส่งออกที่หันมาปรับแผนบุกตลาดในประเทศควบคู่กันไปค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมลูกที่ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปไม่ผ่านมาตรฐานการส่งออกค่ะ
แต่ว่าด้านในของน้ำมะพร้าวนะคะยังคงคุณภาพค่ะคุณผู้ชม
มะพร้าวเหล่านี้ค่ะจะถูกนำมาแปรรูปเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์
ภายใต้แบรนด์ ออโคโค่ค่ะ ซึ่งแพคเกจจิ้งนะคะ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เน้นเจาะกลุ่มไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ
จุดขายออโคโค่ชูความเป็นสินค้าออร์แกนิก ซึ่งมีทั้งน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอศครีม พุดดิ้งมะพร้าว และน้ำมะพร้าวเกล็ดหิมะ ตั้งเป้ารายได้เติบโตร้อยละยี่สิบต่อปีค่ะ
คนไทยเริ่มมีความรู้ ว่าน้ำมะพร้าว เป็น น้ำที่มีประโยชน์สำหรับเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มหันมาใส่ใจ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือมะพร้าวอย่างอย่างที่เรียนมันคือมันบูมาก เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะสูง
นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวเจ้าของผลิตภัณฑ์มะพร้าวแปรรูปชาวเกาะก็หันมารุกตลาดมะพร้าวพร้อมดื่มในประเทศไทยเช่นกันค่ะ
โดยเจาะกลุ่มผู้รักการออกกำลังกายและนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เคยบริโภคผลิตภัณฑ์ชาวเกาะมาก่อน
กระแสน้ำมะพร้าวที่จุดติดทำให้ค่ายน้ำอัดลมอย่างค่ายอาเจบิ๊กโคล่ามองเห็นโอกาส
ตัดสินใจเปิดตัวน้ำมะพร้าวอัดลมเป็นครั้งแรกในตลาดเมืองไทย
โดยเริ่มทดลองวางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นได้ไม่ถึงเดือนค่ะ
และคาดหวังว่าสินค้าใหม่นี้จะช่วยผลักดันยอดขายสินค้าในกลุ่มให้เติบโตได้ถึงร้อยละสิบห้า So we decided to try to tap into this trend. Uh, but while we're in Thailand,
See a lot of new still drinks in coconut water. We decided to see if we could try to differentiate a little bit uh, and not come with another Me Too product. นอกจากน้ำมะพร้าวอัดลมของค่ายอาเจบิ๊กโคล่าแล้ว ยังมีแบรนด์ใหญ่อีกหลายรายที่กำลังจับตาตลาดนี้
และเริ่มทดลองตลาด โดยนำวุ้นมะพร้าวเข้ามาเป็นส่วนผสมบ้างแล้ว กมลวรรณการ